นักหนา ไม่ตกสามเดือนแล้วที่อื่นเขาตกกันหึ่มหึ่มหึ่มโอ้ย
งงไปหมด สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้ว
คุณผู้ชมไปตกสามเดือนแล้วข้าวก็ ต้องต้องการน้ำเนี่ย
ข้าวเนี่ยต้องการน้ำแต่น้ำไม่มาเลย
ไม่รู้จะทำยังไงอะเราอยู่ด้วยความหวังเดี๋ยวเตรียมเตรียมเต้นโชว์
ฝนน่าจะลงมาไล่ ไม่ได้ลงมาช่วยนะน่าจะลงมาไล่
ทำไมฝนหายไปไหนวันนี้จะมาไหมเอาดูพร้อมกันนะคะ
อุ้ยมีร่องฝนเหมือนเป็นข่าวดีเลยค่ะร่องฝนพาดผ่าน
เหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนแถวพิศนุโลกกำแพงเพชร
สุโขทัยนครสวรรค์อุ้ยช่วงนั้นฝนมานะ
วันนี้นะและจะตกยาวแบบนี้ไปตลอดทั้งสัปดาห์เลยค่ะ
แต่ฝนมาช่วงไหนบ้างดูเจาะกันไปหน่อย
มีหนึ่งจุดที่น่าห่วงเช้านี้ก็คือนี่ริมฝั่งตะวันตกของประเทศไทยทั้งหมด
จะมีฝนตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะโดยเห็นไหมจุดๆตรงนี้ตรงนี้ค่ะ
อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากตรงนั้นวันนี้อาจจะมีฝนตั้งแต่ช่วงเช้
เพราะฉะนั้นแล้วระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลักและดินโครนถล่มด้วยนะคะ
เพราะว่าแถวนั้นเป็นภูเขาล้วนๆหลังจากนั้นช่วงบ่ายฝนกระจายตัวทั้งหมดเลย
เหนือภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลตกตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำ
แล้ววันช่วงนี้นะคะฝนตลอดฝนจะตกได้ตลอดทั้งสัปดาห์เลย
ส่วนเรื่องของคลื่นค่ะอันดามันตอนบนทำไมสูงอะไรอย่างนั้นล่ะคะ
สูงมากได้มากกว่าสามเมตรเลยนะคะเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนนะ
ส่วนทะเลอ่าวไทยดีขึ้นมาหน่อยนะคะสูงไม่เกินสองเมตรค่ะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิฝนตกยาวมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
อากาศก็เลยไม่ร้อนจนเกินไปแต่ช่วงรอฝนมาอาจจะร้อนอบอ้าวอยู่สักหน่อยนะคะ